มาที่พระเอกกันบ้างดีกว่ากระทิงขุนนรงค์คนนี้บอกเลยโอ้โห
แค่ได้ยินชื่อก็ใจสั่นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
หล่อความเข้มกระชากใจสาวเหมือนเดิม
ดูคุณผู้ชมดูความใสสิอุ้ยคนอะไรมาสแมน
หลายคนสงสัยว่าทำไมทำไมกระทิงถึงตัดผมสั้นตลอดเลย
เจ้าตัวเฉลยว่าเป็นเพราะติดถ่ายละครสองเรื่องค่ะ
ซึ่งคาแรคเตอร์แบบนี้เขาก็ขอคงแบบนี้ไว้ก่อนก็แล้ว
มันไม่ใช่ผมสั้นธรรมดาคุณผู้ชม
มันแทบจะเป็นแบบ skinhead เบาอะไรอย่างนี้

โอ้โหคนเลือกภาพมาเนี่ยดีมากเลย
คือม้าเนี่ยแข็งแรงมากเลย
คุณโฟกัสที่ม้าเหรอแน่ใจนะเรือนขวัญ

เดี๋ยวไฟก็หล่นลงมา กลัวนะ
คุณผู้ชมส่วนที่กระทิงชอบขิงพระเอกรุ่นพี่เด่นคุณเรื่องซิกแพค
เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้โอ้ยกระทิงสู้เด่นคุณไม่ได้แล้วนะ
แต่ก็ดีใจจริงว่าเด่นคุณตอนนี้กำลังดังมากเลย
เพราะว่าเขามีละครถึงสองเรื่องด้วยกันคุณผู้ชม
แล้วคนที่ชอบแซวว่ากระทิงหล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบ
เดี๋ยวใครไปดมเขาวันละสิบรอบ

เหมือนที่เชอรี่บอกว่านึกว่าน้ำเปล่า

ก็คือหล่อสะอาดมันอาบน้ำสามรอบ

คือแบบพี่เด่นนี่ผมยอมว่าเป็นคนที่มีซิกแพคแบบ

แต่หนูก็ได้ความข่าวความอะไรไงลูกเนาะ

ถอดเสื้ออาบน้ำออกมาอย่างนี้

เชอรี่เมื่อสักครู่แอบเมาส์ว่าแบบเหมือนเด็กมหกเลยนะ

นักบาสอะไรอย่างนี้ เออเออเออ
รุ่นพี่คะ แต่จริงเขาโตแล้วนะ ใช่แต่หน้าเขายังเด็ก ค่ะ แซ่บกร้าวใจอยู่นะคะ